การเมืองคุณผู้ชมครับเริ่มมีความชัดเจนแล้ว
สำหรับเก้าอี้ของรัฐมนตรีต่าง
ก็เป็นพักร่วมรัฐบาลที่เข้ามาถูกจัดสรร
หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัยหนึ่ง
เป็นคนที่ยี่สิบเก้าของประเทศไทยสมัยที่สอง

มีทั้งพักที่อยากจะทวงคืนแต่ก็ไม่ได้
ผิดหวังกันไปคนที่สมหวังก็มี

แล้วก็การนั่งเก้าอี้ตำแหน่งต่างนั้น
มีผลอย่างไรกับการบริหารของรัฐบาลประยุทธ์สอง
ติดตามพร้อมกันครับกับคุณสุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ครับ

เมื่อวานนี้หลังจากได้รับพระบรมราชองค์การ

ให้เป็นนายกรัฐมนตรีเต็มตัวอีกสมัยหนึ่ง
พลเอกประยุทธ์ก็ได้นัดหารือกับ

พักพลังประชารัฐคนสำคัญสำคัญ
เพื่อดูเรื่องโผล่รายชื่อคณะรัฐมนตรี
แล้วเมื่อคืนนี้ตอนดึก
โผล่ที่ว่าก็ลอดออกมาแล้วกลายมาเป็นหัวข่าว
หนังสือพิมพ์หลายฉบับเช้าวันนี้

ท่านดูหัวข่าวที่ที่หนังสือพิมพ์นำมาพาดหัวเช้าวันนี้
ฉะนั้นสรุปอีกทีนึงว่า
ข่าวที่เกิดขึ้นวันวันนี้หนึ่ง
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์
ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วย
บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรนั้นไม่แล้วครับ
บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรจะเป็นรองนายกรัฐมนตรี อย่างเดียว
แต่ก็ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่
รองสมคิด ก็นั่งอยู่ใน ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจเหมือนเดิม
รองวิษณุเครืองามก็นั่งในตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายเหมือนเดิม

ฉะนั้น คำถาม ที่เกิดขึ้น ทันทีหลังจากเห็นรายชื่อคอรมอแล้ว
ถามว่ารัฐบาลนี้
จะอยู่ยืดอยู่รอดอยู่ได้นานแค่ไหน
บนสมมุติฐานที่ว่าไม่ใช่สมมุติฐานบนข้อเท็จจริงที่ว่ามีอยู่สองร้อยห้าสิบสี่เสียง
ถ้าเกิดมีปัญหานิดเดียวตรงไหนก็ตามแต่มีปัญหาทันที
ใครสมหวังใครผิดหวัง
เริ่มตั้งแต่คุณสมศักดิ์ เทพสุทิน เป็นข่าวมาตลอดจำได้ไหมครับว่าคุณสมศักดิ์ในฐานะ แกนนำกลุ่มสามมิตร เขาต้องการจะได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเพื่อไปทำโครงการนั่นโครงการนี่เท่าที่คิดไว้และออกไปหาเสียงกับพี่น้องประชาชน เขาอ้างว่าที่คนเลือกเข้ามาก็เพราะอยากให้คุณสมศักดิ์ไปแก้ปัญหาเรื่องเกษตรกร
พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนอยู่ ฉะนั้นคุณสมศักดิ์ ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรครับ สุดท้ายไปจบเอาที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ มีข่าวมาตลอด มาแบบเรียบเรียบเงียบเงียบว่าไม่เรียกร้องไม่ต่อรอง แต่สุดท้าย คุณสุริยะ ได้นั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ครับ สำคัญนะครับยุคนี้เนี่ย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานมีความสำคัญ เรียกว่าเป็นกระทรวงเกรดเอ
คุณณัฐพลทีพสุวรรณเดิมที่ว่าจะได้นั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เมื่อเก้าอี้นี้เป็นของคุณสุริยะ
คุณณัฐพลต้องไปลงที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
คุณอุตมะสวนายนหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นไปตามโผครับ
คุณสมคิดเอาไปไว้ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณสนธิรัตน์ คุณสนธิรัตน์
สนธิจิรวงศ์ ใจจริงเนี่ยอยากจะกลับไปนั่งกระทรวงพาณิชย์เพื่อไปสารงานต่อ
แต่ว่าเมื่อเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ตกเป็นโควต้าของประชาธิปัตย์
คุณสนทิรัฐก็ไปนั่งอยู่กระทรวงอุตสาหกรรม ก็ก็ไม่มีปัญหาหรอกครับเพราะว่า
เคยเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนานพอสมควร คุณสุวิทย์
เมสินทรี ไปเป็นรัฐมนตรีอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์เป็นกระทรวงใหม่ครับ คุณกอบศักดิ์ภู
มากันครบ นี่ในส่วนของ พลังประชารัฐ ที่จริงเก้าอี้ย่อยๆก็
มีเยอะแต่เอาหลักเนี่ยชี้ให้เห็นว่านี่ อยู่กับพลังประชา
รัฐ ส่วนของประชาธิปัตย์ กับภูมิใจไทย เขาได้ตามที่เขาตก
ลงกันไว้ ก่อนที่จะวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ที่เขาตก
ลงกันไว้ ก็ได้ตามนั้นแม้จะมีช่วงหลังๆมีข่าวว่า พลัง
ประชารัฐเขาไม่ยอมจะทวงคืนโดยเฉพาะเก้าอี้รัฐมนตรี
เกษตรของประชาธิปัตย์เก้าอี้รัฐมนตรีว่าการคมนาคมของ
ภูมิใจไทยแต่สุดท้าย ก็ออกมา ตามที่ประชาธิปัตย์และภูมิ
ใจไทยต้องการ ฉะนั้น ถ้าดูตามนี้ หนังสือพิมพ์วันนี้เขา
พาดหัวว่า ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ได้เกรดเอสมใจ แล้ว
เขาก็ ที่มีสอดคล้องกับหัวข่าวที่ว่ากลุ่มสามมิตร แห้ว
อันนี้ก็ อดเกษตรคมนาคม ได้แค่พลังงานกับกระทรวง
ยุติธรรมนี่ของกลุ่มสามมิตร ฉะนั้นถ้า ถามว่า จะอยู่กัน
ไปยืดมากน้อยแค่ไหน เรื่องของพลังขอประชาธิปัตย์กับภูมิ
ใจไทย เขาจบละ เขาได้อย่างหวังฉะนั้นแรงกระเพื่อมจาก
สองพรรคร่วมไม่มีปัญหา ให้จับตาดูที่พรรคพลังประชารัฐ
เอง สนิมเกิดจากเนื้อในตนนั่นแหละ เพราะ การที่คุณสมศักดิ์
พลาดหวังจากเก้าอี้รัฐมนตรีเกษตรนั่นก็เรื่องหนึ่ง แล้ว
ยังมีอีกหลายกลุ่มหลายมุ้งนะครับ ในพรรคพลังประชารัฐ
ของไม่พอ เก้าอี้มีไม่พอนั่งเก้าอี้สิบห้าตัวแต่มีคนอยาก
เป็นรัฐมนตรีและเขาคิดว่าเขามีสิทธิ์จะเป็นด้วยมากกว่า
นั้น ฉะนั้นในพรรคพลังประชารัฐเอง จะมีปัญหา มีปัญหา
ขึ้นมาก็สองร้อยห้าสิบสี่เสียง ที่เกินอยู่เอาอยู่ไหมล่ะครับ
มีแรงกระเพื่อมเคลื่อนไหวนิดเดียวสภาก็ล่ม แล้วก็ไปกัน
ไม่ได้ ฉะนั้น ถามว่ารัฐบาลนี้ชุดนี้ จะอยู่ยืดอยู่ยาว
แค่ไหนไม่ต้องไปดูที่พรรคร่วม ให้ดูที่ พรรคพลังประชารัฐเองและอีกกลุ่มมุ้งเล็ก
น้อยๆย่อยๆที่ผิดหวังตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วไหนสิบเอ็ดพรรค สิบเอ็ดคน พรรคละคน ที่เขายัง
ที่เขายังมีความปรารถนาว่าเขาขอมีส่วน ถึงแม้ว่าการแถลงข่าวจะออกมาบอกว่า ไม่มี
ปัญหาแล้วแต่ลึกๆมีอยู่ครับ ฉะนั้นการที่รัฐบาลสองร้อยห้าสิบสี่ เกินครึ่งไปแค่สี่เสียง
กระเพื่อมตรงไหนนิดเดียวก็มีปัญหาและจุดสำคัญที่เป็นปัจจัยสำคัญ
นายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ก็แสดงให้เห็นที่หัวข่าวไทยรัฐพาดหัวว่า นายกก็รู้ครับ
ในธรรมนองว่า รู้ตัว ว่าตัวเองเป็นคนใจร้อนบิ๊กตู่รู้ตัวบอกใจเย็นอยู่แล้ว
เมื่อวานนี้แสดงท่าทีเลยว่าจากนี้ไปการเป็นนายกรัฐมนตรีคราวนี้จะไม่เหมือน
การเป็นนายกรัฐมนตรีห้าปีที่ผ่านมาคือจะใจเย็นลงเมื่อวานนี้ก็จ๊ะจ๋าจ๋าจ๋ากันนักข่าว
แต่คำถามก็คือว่า พลเอกประยุทธ์ จะคุมอาการอย่างนี้ไปได้นานแค่
ไหน จะคุมอาการไปได้นานแค่ไหน และถ้ามีสองในสภา
ถ้าถูกยั่วยุจากพักฝ่ายค้านเริ่มตั้งแต่การตั้งกระทู้
ก็ต้องจับตาดูว่า ฟิลขาดไหม หลุดไหม

กลุ่มสภาพได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าฟิลขาดหลุด
การเมืองในสภาก็จะเดือด และให้จับตาดูตรงนั้นด้วย
และที่สำคัญคือถ้าคิดว่านายกรัฐมนตรีไปสภาให้น้อยลง
เพื่อหลีกเลี่ยงแต่อย่าลืมนะว่าประชาธิปัตย์
เขายื่นเงื่อนไขไว้ตั้งแต่ต้นว่าการที่เขาจะร่วมรัฐบาล
อีกข้อหนึ่งก็คือนายกรัฐมนตรี ต้องให้ความสำคัญ
กับสภาผู้แทนราษฎรอ้าวเขาตั้งเงื่อนไขไว้ด้วยนะ
ก็แปลว่าถ้านายกจะเลี่ยงไม่ไปตอบกระทู้ในสภา
มอบคนนั้นมอบคนนี้ ประชาธิปัตย์จะว่ายังไง
นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองวันนี้แล้วท่านจะตอบคำถามได้เองว่า
รัฐบาลนี้จะอยู่ยืดอยู่ยาวแค่ไหนยังไง
กับคุณ กอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพนะครับนะฮะก็นี่แหละฮะหลายคนก็กังวลแล้วก็เป็นห่วงท่านนายกนะ
บอกว่าท่านจะใจเย็นมากพอหรือเปล่าอย่างที่อาจารย์สุภาพพูดไว้ว่า
ถ้าเกิดเข้าไปทำหน้าที่คราวนี้เป็นสมัยที่สองเนี่ย
คือนายกแบบเต็มตัวแล้วไม่ใช่นายกที่มาจากคอสชแล้วนะฮะ
ก็ต้องตอบคำถามทุกอย่างให้ได้ด้วยความใจเย็น
ใช่แต่ว่าเริ่มเมื่อวานนี้ก็บอกกับนักข่าวแล้วไง
หลังจากนี้เราจะมีแต่รอยยิ้มนะจ๊ะแล้วก็จ๊ะจ๋านะคะ
เดี๋ยวรอดูต่อไปค่ะ โดยเฉพาะในสภานะ